เริ่มกันที่เกมอุ่นเครื่องวันพรุ่งนี้เลยดีกว่านะคะ

ในเกมอุ่นเครื่องอยากได้ผลการแข่งขันที่ดี
และที่สำคัญก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะในทีมเพื่อทดลองระบบด้วย
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการเจอกับคองโกในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็ความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยก่อนเจอกับคองโกในเกมอุ่นเครื่องพรุ่งนี้นะครับ
อากิรานิชิโนเปิดเผยถึงแผนในเกมวันพรุ่งนี้
กับเกมอุ่นเครื่องว่าส่วนตัวแล้วก็ยังมองถึงผลการแข่งขันที่ดีนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าเป็นห่วงจริงก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะที่อาจจะมีเพิ่มขึ้น
อย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้สามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้ถึงหกคน
ฉะนั้นตัวเขาเองก็จะพยายามหมุนเวียนผู้เล่นในเกมนี้ให้มากที่สุด
เพื่อศึกษาระบบแล้วก็แทคติกการเล่นแล้วก็จะปรับจูนกับนักเตะด้วย
ส่วนชนะนันป้อมบุภานะคะที่ถูกเรียกมาติดทีมชาติไทยชุดนี้
ว่าภูมิใจนะคะที่ได้รับความไว้วางใจให้กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
ส่วนมันมีประเด็นที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนบอลเหมือนกันว่า
ทำไมทางนิชิโนไม่เรียกผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งตัวปั้นเกมโดยตรง
แต่ว่ามาเลือกชนะนันซึ่งชนะนันก็บอกว่า
ขอให้ผลงานในสนามเป็นเครื่องพิสูจน์ฟอร์มการเล่นของตัวเองก็แล้วกันค่ะ ก็ผมก็ อยา
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับก็ขึ้นอยู่กับโค้ชที่เขาเลือกเข้ามาผมก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับก็อย่างที่บอกก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดจะทำ ช่วยเหลือทีมให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะ เก็บชัยชนะอะไรเงี้ยครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตำแหน่งของชนาธิปโดยตรง
แต่ก็ถือว่าชนะนันต์ก็เป็นผู้เล่นที่มีโอกาสที่ดีแล้วล่ะ

ในการกลับมาติดทีมชาติในครั้งนี้นะครับ

แพ้มาเลเซียไปสองประตูต่อสาม
ก็ทั้งที่ขึ้นนำไปก่อนนะครับ

ก็เหตุการณ์ที่แฟนฟุตบอลเจ้าถิ่นก็คืออินโดนีเซียเนี่ยลงมาทำร้ายร่างกายกองเชียร์ทีมเยือน
ก็คือมาเลเซียจนเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บก็หลายสิบรายนะครับ
ล่าสุดครับจากการเปิดเผยของสำนักข่าวอินโดนีเซีย
มีบทลงโทษต่อกรณีดังกล่าวนะครับก็คือการปรับสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย
ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทนะครับ
แต่ยังถือว่าโชคดีนะที่โดนบทลงโทษแบนแฟนบอลในบ้าน
หรือการถูกย้ายไปแข่งขันที่สนามกลางก็ยังไม่โดนถึงขนาดนั้นนะครับ
ก็รอดพ้นการตัดแต้มไปด้วยก็ถือว่าเป็นโทษที่ค่อนข้างเบาอยู่นะ
ถ้าดูจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาแบบนี้นะครับ
ก็ถือว่าทางสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียก็ค่อนข้างจะพอใจนะครับ
แล้วก็น่าจะไม่มีการยื่นอุทธรณ์เพิ่มเติมแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดขืนยื่นอุทธรณ์เพิ่มเติมไปเนี่ยอาจจะโดนโทษมากกว่านี้
ใช่เพราะว่าตอนแรกหลายคนก็คิดว่าอาจจะโดนโทษเยอะกว่านี้
แต่ไปมาโดนแค่ปรับเงินก็โอเคพอแล้วปรับเงินก็พอใจ
เพราะหลายคนมองว่าอาจจะโดนทั้งแบนแฟนบอลรวมไปถึงแบนสนามกลางด้วย
หรือถ้าโดนตัดคะแนนนี่ยิ่งงานหนักเลย
ก็ตอนนี้ทางอินโดนีเซียเขาเปลี่ยนไปใช้อีกสนามหนึ่งแล้ว

ก็ไกลเลยแล้วก็ความจุก็น้อยลงด้วยบาลี
บาหลีบาหลีบาหลีบาหลีบาหลี
ผมก็ไม่ค่อยคุ้นกับเกาะเขาเท่าไหร่
โอเคค่ะส่วนทีมชาติไทยนะคะวันพรุ่งนี้ที่จะอุ่นเครื่องกับคองโก

สถิติของทีมชาติไทยเองในการเจอกับทีมฟุตบอลจากแอฟริกานะคะ
คองโกเนี่ยเดินทางมาที่ไทยแล้วนะคะ
ก็เป็นประเทศที่อยู่ในแถบอัฟริกาตอนกลาง
ประเทศของคองโกที่มาอุ่นเครื่องกับไทย
มองในแง่ของฟุตบอลนะครับทีมชาติคองโกในยุคหลังเนี่ย
ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีผลงานระดับทวีปเลยนะครับ
ส่วนฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเคยเฉียดเข้าไปใกล้สุดก็ต้องย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ
พวกเขาพลาดแชมป์กลุ่มให้กับทางแอฟริกาใต้ไปเพียงแค่ สาม คะแนน

ส่วนนักเตะของทีมชาติคองโกนะคะ
ดาวสันโวสูงสุดเขายิงไปแล้ว สิบห้า ประตู

ขณะที่นักเตะชื่อดังที่มาอุ่นเครื่องในครั้งนี้นะครับ

แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในชุดคัดโอลิมปิกโซนแอฟริกานะครับ
ดังนั้นอายุเฉลี่ยของทีมชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งก็น่าเป็นตัวที่มีชื่อที่ชื่อคุ้นที่สุดแล้วล่ะสำหรับทีมชุดนี้นะครับ
แต่ยังไงซะเรื่องของอายุอันนี้น่าสนใจเพราะเป็นพวก หน้าใหม่พูดง่ายๆคือยังบลัด
เพราะฉะนั้นเป็นพวกวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
แล้วนักเตะแอฟริกาส่วนมากนี่คือเขาเรี่ยวแรงเยอะไง ครับ
ก็ต้องดูว่าเราจะสู้เขาได้ไหมเก้าสิบนาทีนะคะ
สถิติในรอบสิบปีที่ผ่านมาของทีมชาติไทยที่เคยอุ่นเครื่องจากทีมกับแอฟริกานะคะ
ล่าสุดที่เจอกันก็คือในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับปี สองพันสิบแปด
ตอนนั้นเจอกับกาบองค่ะเสมอกันในเวลาศูนย์ประตูต่อศูนย์
ก่อนที่ไทยจะชนะจุดโทษ สี่ ประตูต่อสอง
จากนั้นช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มีเคยอุ่นเครื่องกับเคนยาในวันที่ แปด ตุลาคมปี สองพันสิบ
เกมนั้นธีรศิลป์แดงดาเป็นคนยิงประตูชัยนะคะ ให้ไทยเอาชนะไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์
และอีกหนึ่งเกมก็คือในปี สองพันสิบห้า ณ ตอนนั้นอุ่นเครื่องกับแคเมอรูนค่ะ
ทีมชาติไทยออกนำก่อนด้วยนะคะ สองศูนย์ แต่ว่าสุดท้ายต้านทานความแข็งแกร่งไม่ไหว
เพราะว่าแคเมอรูนก็เคยไปฟุตบอลโลกมาแล้วด้วย แล้วก็แพ้ไปแบบน่าเสียดาย สอง ประตูต่อ สามค่ะครับ ทีมชาติไทยนะครับ
มีโปรแกรม สอง นัด เริ่มจากอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์กับคองโก สิบ ตุลาคมที่สนามบีจีปทุมยูไนเต็ดแข่งกัน หนึ่ง ทุ่มตรงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีและชมสดออนไลน์ได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ อีกหนึ่งเกมแน่นอนย้ำกันนะครับ สิบห้า ตุลาคมครับ เกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ สาม กลุ่ม G ทีมชาติไทยเปิดสนาม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒จะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที